ปีแล้วก็ ก็ก็

นิดหน่อย ก็ดูพ่อกับอา
สิ การเมืองยุคใหม่อาจจะไม่ร้ายแรง ก็รอให้มันเปลี่ยนก่อน

ไปใช้สิทธิ์กันมากๆครับ แล้วจะมีโอกาสลงไปพบประชาชนพื้นที่
มีครับจะไปให้มากที่สุดถ้ายังไปได้อยู่ครับ